ถึงแม้ว่าระยะหลังเราเห็นกันเยอะขึ้น
จะใช้คำว่าระยะหลังก็ไม่ถูกนะทุกยุคทุกสมัย
มีเกษตรกรออกมาเรียกร้องเรื่องของผลผลิตราคาตกต่ำ
แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะเขาอยากหันมาทำการเกษตร
โดยเฉพาะเรื่องของการปลูกผักกินเอง
ทีนี้ก็เลยมีการจัดงานโดยภาคเอกชนนะคะ
มีการจัดงานแสดงพืชพันธุ์ใหม่แล้วก็เป็นการให้ความรู้แบบครบวงจรด้วย
ติดตามได้จากคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
เล็ดพันธุ์ทางการเกษตรที่บริษัทอีทเวสซีสหรือสอนแดง
รับซื้อมาจากเกษตรกรถูกนำมาปรับสภาพเมล็ดพันธุ
ตามกระบวนการที่ได้มาตรฐาน
และที่เห็นเมล็ดพันธุ์สีสันสดใสแบบนี้
ไม่ใช่เพื่อความสวยงามนะคะ
แต่กระบวนการนี้นับเป็นนวัตกรรมเพิ่มคุณภาพเมล็ดพันธุ
เนื่องจากว่าเมล็ดพันธุ์ที่ดีจะนำไปสู่ผลผลิตที่คุ้มค่าของเกษตรกร
จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มคุณภาพของเมล็ดพันธุ์มากกว่า
เพื่อให้มั่นใจว่าเรามีเมล็ดพันธุ์ที่คุณภาพที่ตกถึงมือเกษตรกรจริงๆ
อย่างการเทคนิคการเทคโนโลยีการเคลื่อนเมล็ดพันธุ์เนี่ยเรา

ที่มีเทคโนโลยีนี้ออกสู่วางขายตามท้องตลาด
ปกติเนี่ยเมล็ดพันธุ์ที่เกษตรกรเอาไปปลูก
เราใช้วิธีการคลุกสารเคมี
ซึ่งเกษตรกรอาจจะมีความเสี่ยง

นะเพราะเวลาเกษตรกรสัมผัสกับเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ก็จะไม่มีความเสี่ยงที่จะสัมผัสกับสารเคมี
ในขณะเดียวกันเนี่ยสารเคมีที่ติดไปกับเมล็ดพันธุ์

ทำให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตและอยู่รอดได้
ประดับสีม่วงที่มีความเผ็ดหอมฉุน
ไม่แพ้พริกขี้หนูแต่สวยแปลกตา
ถั่วแปบสีม่วงผักพื้นเมืองจากภาคเหนือ
ไปจนถึงบัตเตอร์นัทหรือฟักทองน้ำเต้า
เป็นผลผลิตที่ปลูกขึ้นจากเมล็ดพันธุ์ของสอนแดง
ทั้งหมดนี้เป็นหนึ่งในผลผลิตที่ปลูกบนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่
เพื่อโชว์พันธุ์ผักกว่า สองร้อย สายพันธุ์
ให้ประชาชนสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้
ในงาน สามสิบห้า ปี ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน
ทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้ประชาชนได้นำแนวคิดการปลูกพืช
ไปปรับใช้ได้จริงนั่นเองค่ะ
เราก็จะมีการแสดงโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับ
และเราก็จะมีแปลงปลูกผักพื้นบ้านผักสวนครัวทั่วไปนะครับ
อันนี้จะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกร

ได้รู้ว่าการปลูกผักนี่มันไม่ยากนะครับ
การปลูกผักเนี่ย เราสามารถปลูกผัก
แล้วก็ให้มีผลผลิตที่กินได้แน่ๆนะครับ
เราจะมีการแสดงนวัตกรรมใหม่ๆการ
สำหรับประชาชนทั่วไปด้วยในงานนี้นะครับ
นอกจากนี้ประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมชมงาน
จะได้เห็นเทคนิคการปลูกมะเขือเทศกลับหัว

หรือจะเป็นโรงเรือนที่สร้างจากวัสดุเหลือใช้
เพื่อเป็นโรงเรือนปลูกเมลอนพันธุ์ใหม่
ทั้งเมลอนสีทองพันกระหนกการ

ซึ่งยังไม่มีวางขายที่ไหนนะคะ
ก็จะได้เห็นจากงานนี้แหละค่ะ

ก็จะมีโซนดาวเรืองที่จะเป็นทุ่งเหลืองอารามแบบนี้เลยค่ะ
แต่ที่เป็นไฮไลท์ใครเห็นเป็นต้องอยากทดลองปลูกบ้าง
คืออุโมงผักลอยฟ้าที่ยาวถึงหนึ่งร้อยสิบเมตร
แตกต่างจากอุโมงทั่วไป
สังเกตจากเข่งใบเล็กที่ปลูกพืชไม้เถาเหล่านี้
แทนการปลูกลงดินนั่นเองค่ะ
ที่สำคัญภายในอุโมงนี้จะแสดงโชว์พันไม้เลื้อยที่หลากหลาย
อย่างผลกลมแป้นเขียวนั่นคือน้ำเต้า
แต่ที่ลูกยาวห้อยตรงเตงนี่ไม่ใช่ฟักหรือแฟงนะคะ
แต่มันคือน้ำเต้าเช่นกันค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างพืชผักที่น่าสนใจ
หากมีเวลาต้องมาดูมาสัมผัสด้วยตนเองค่ะ
ภายใน สามสิบสาม ปีข้างหน้า
โลกของเราจะต้องการผักผลไม้เพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยสามสิบ ตัน
ตามจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นร้อยละ
ดังนั้นการลงมือปลูกพืช
ไม่ว่าจะเพื่อการบริโภคเองในครัวเรือน

จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน